เรื่องของแท็กซี่คือเราก็เคยคุยกันอยู่บ่อยนะคะ
คนขับแท็กซี่ก็กลัวผู้โดยสารผู้โดยสารบางทีก็กลัวแท็กซี่
คราวนี้เป็นแท็กซี่โดนจี้ค่ะคือคนร้ายเนี่ยโบกแท็กซี่ให้ไปส่งที่เปลี่ยว
พอสบโอกาสนะคะจี้คนขับแท็กซี่แล้วก็ขู่เอาทรัพย์สินแล้วก็หนีไป
แต่ประเด็นคือคือจริงตำรวจก็เก่งตามจับคนร้ายได้นะประเด็นคือคนร้ายก่อเหตุมาแล้วตั้งห้าครั้ง
อ้างว่าไม่มีงานไม่มีเงินหาเงินมาใช้จ่ายอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุห้ากุมภาพันธ์
ถนนกาญจนาพิเศษนะคะ จะมีภาพหลายมุมนะคะ ค่อยๆไล่เรียงดูคือภาพแรกเนี่ยตั้งแต่ตีห้ายี่สิบห้านาที
เนี่ยแล้วก็เข้าไปในซอยซอยมันจะเปลี่ยวหน่อยคุณผู้ชมไล่เรียงเวลากันไปนะ
นี่ค่ะเป็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะคนขับชื่อว่านายสุวรรณสุวรรณมาโจอายุสี่สิบ
เนี่ยซอยมันเปลี่ยว จะเห็นภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพไปเรื่อยนะคะ
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่นายสุวรรณคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้เสียหาย
วิ่งหน้าตาตื่นออกมา อันนี้คือตอนที่รถเข้าไป นี่วิ่งออกมาแล้วครับ
หน้าตาตื่นออกมาแล้วพยายามจะหันไปมองข้างหลังว่ามีใครวิ่งตามหรือเปล่าคนร้ายวิ่งตามหรือเปล่า
อันนี้คือโดนจี้แล้วแล้ววิ่งหนีออกมานี่ค่ะทีนี้ค่ะไล่เรียงภาพไปเรื่อย
จะเห็นตัวผู้เสียหายก็คือนายสุวรรณที่เป็นคนขับแท็กซี่นะคะ
เดี๋ยวจะเห็นจังหวะหนึ่งที่ย้อนกลับเข้ามาแต่ตอนย้อนกลับเข้ามาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มาคนเดียว มากับพลเมืองดีอะค่ะพลเมืองดีมาช่วย
อีกสักสามคนได้เป็นผู้ชายนะเนี่ยเขาเดินตามมาด้านหลังมาช่วย
เขาก็พยายามถืออะไรที่พอจะเป็นอาวุธป้องกันตัวเอาไว้ได้อะค่ะ
ที่ต้องช่วยแล้วย้อนกลับเข้าไปก็เพราะว่าก็จะต้องกลับไปเอารถแท็กซี่ไงคะ
จอดทิ้งเอาไว้แล้วหนีคนร้ายออกมาก็เลยต้องเดินย้อนกลับกันเข้าไป
ทีนี้ก็อะพลเมืองดีเขาก็ต้องออกมาละ ตัวผู้เสียหายก็ขับแท็กซี่ออกมาจากซอย
แล้วก็ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษก นี่ค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ถ้าเกิดตามภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมไล่เรียงดูกันไปเนี่ย
จะเริ่มต้นตั้งแต่ตีห้ายี่สิบห้านาทีจนไปจบตอนที่ขับรถออกมาได้แล้ว
ตีห้าสี่สิบสี่นาทีนะคะ ทีนี้ค่ะ ตำรวจก็ไวเหมือนกันก็จับคนร้ายได้รวดเร็ว
ตำรวจสนคันนายาวสืบจนรู้ว่าคนร้ายชื่อว่านายธนพลอายุยี่สิบสามปีคนนี้ค่ะ
บุกเข้าไปจับนะคะตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์
ของกลางที่ได้ก็คือโทรศัพท์มือถือสามเครื่องพระเครื่องหนึ่งองค์
จับได้ที่ห้องน้ำในตลาดนัดสี่แยกพระพรหมคลองสองเขตคลองสามวากรุงเทพ
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่ มีตั้งห้าคนแน่ ครับ อืม
เนี่ยเขาก็ไปชี้ตัวผู้ต้องหากันที่สนคณะยาว
ถามว่าแล้วทำไมถึงจับคนร้ายคนนี้ได้ก่อเหตุมาแล้วต้องห้าครั้ง
ต้องบอกแบบนี้นะคะคือภรรยาของผู้เสียหายเขาลองโทรเข้ามือถือของสามี
ที่ถูกคนร้ายเอาไปลองโทรดู จะมีคนรับหรือเปล่า ลองโทรดู
อ้าวคนร้ายรับสาย เธอก็เลยพยายามพูดคุยกับคนร้ายว่า
ไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่ซิมมือถือคืนได้ไหมล่ะ
มือถือจะเอาก็เอาไปนะ คนร้ายบอกว่าได้จ่ายมาสองพัน อ่า
ค่าซิมเหรอ โอ้โหนี่ขนาดเอาของเขาไปนะเนี่ย ค่าซิมมือถือ
ภรรยาของผู้เสียหายบอกว่าเงินไม่พอเหลือพันหนึ่งได้ไหม
แต่ระหว่างนั้นน่ะประสานตำรวจแล้ว ครับ
คนร้ายเลยนัดภรรยาของผู้เสียหายว่าอะก็ได้มาเจอกัน
วัดพระยาสุเรนมาคนเดียวนะ เอามาพันหนึ่งมาแลกซิม
ตัวภรรยาของผู้เสียหายก็ไปนะคะรออยู่ครึ่งชั่วโมง
คนร้ายโทรมาว่าเปลี่ยนละไปนัดอีกที่นึงก็แล้วกัน
ห้องน้ำตลาดนัดสี่แยกพระพรมคลองสอง อ่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามไปชาร์จตัวได้สำเร็จ

อ่าเลยย้ายจุดย้ายจุดก็ไม่รอดอยู่ดี

แล้วเขายอมรับว่าก่อเหตุมาตั้งห้าครั้งค่ะคุณผู้ชม

ได้เงินสดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท

ไม่มีงานไม่มีเงิน
จะเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

โอ้โห ก็ถูกจับจนได้

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่นายสุวรรณถูกจี้ชิงทรัพย์

ไม่มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนด้วย
เราได้คุยกับนายสุวรรณเนี่ยบอกว่า

นี่ครั้งแรกที่โดนจี้
วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนเช้ามืด
ไปรับผู้ต้องหาคือนายธนพลนะ

รับแถวย่านมีนบุรีบอกให้ไปส่งที่ซอยหนึ่ง

นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ไปคุยด้วยนะครับ

แต่เขานิ่งเงียบไม่ตอบเลย
แล้วเข้าไปในซอยเนี่ยมันก็แบบเปลี่ยวด้วย

เพราะถนนมันเงียบมากไม่มีใครผ่านไปผ่านมาเลย

ก็บอกกับทางคนก่อเหตุไปว่าโอ้โหนี่ผมมีเงินเหลืออยู่แค่สองร้อยหกสิบบาทนะ
ส่วนในแบงค์เนี่ยมีแค่แปดบาท
ผู้ต้องหาบอกไม่เป็นไรงั้นเอาพระที่อยู่ในรถแล้วก็เอามือถือมา
แต่พี่สุวรรณเขาบอกตอนนั้นผมก็ไม่ยอมตัดสินใจ
ดึงกุญแจรถเปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน อะไรน้อง จะเอาตังค์พี่เหรอน้องเป็น
ผู้โดยสารคนแรกของพี่นะเนี่ย ก็เพิ่งออกมาจากห้องพี่ไม่มีตังค์หรอก
เนี่ยน้องเหลือแปดบาทเนี่ยบอกให้เขาดูเหลือแปดบาท
แล้วมีใครเอากับใครได้บ้างตอนนี้
จะเอากับใครได้ล่ะแท็กซี่อยู่กรุงเทพเนี่ยเขาไม่มีญาติพี่น้องอะไรหรอก
ผมก็ตัดสินใจจับโทรศัพท์
ก็มือก็ ตะปัดมือเขาออกจากไหล่ผมไง

มาชี้ตัวทั้งห้าคนก็คนเดียวกันเลย

ถ้าคิดจะทำอย่างนี้อย่าทำเลยครับเพราะ
อย่างผมเนี่ยสองร้อยหกสิบบาท แต่บางคนอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไป
เขาไม่ได้มีเงินอะไรมากมายหรอกครับแท็กซี่เนี่ยพี่
ทุกวันนี้ผู้โดยสารก็หายากแล้วอะ
แล้วมาทำกับพวกเราอย่างนี้จ้องแต่จะจี้แท็กซี่อะไรโอ้โหแท็กซี่มันรวยแค่ไหนอะ ในมุม
ของโชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ พี่แท็กซี่ดูอยู่ก็ส่งไลน์มาคุยกันได้นะครับเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะ
อย่างพี่สุวรรณบอกโอ้โหผู้โดยสารบอกให้ไปซอยเปลี่ยวตอนเช้ามืดนี่ก็ใจคอไม่ดีนะฮะ

คุณชมพู่สรรพัฒน์ได้คุยกับโชเฟอร์แท็กซี่อีกคนนึง
เคยโดนจี้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ

บอกว่าเคยถูกคนร้ายเนี่ยจี้ชิงทรัพย์มาสองครั้ง

ครั้งแรกเสียเงินไปสี่ร้อยแล้วก็พระเครื่องด้วย

พฤติกรรมของการก่อเหตุคือคนร้ายเนี่ย
เวลาขึ้นมานั่งรถเนี่ยนั่งที่ที่นั่งผู้โดยสารเนี่ย
ข้างคนขับนะ พอได้จังหวะจะเอามีดออกมา
แล้วจะจี้ที่เอวนะ
แล้วบอกให้เอาเงินส่งมาซึ่งตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
มีเงินกี่บาทกี่สตางค์มีเท่าไหร่ก็ต้องให้เขาไป
ไปพอไปถึงแล้วผมไม่มีสตังค์นะ
พี่มีตังค์อยู่เท่าไหร่ผมขอก่อน
แล้วก็มีดมันก็มีแหลมมันทำไว้นะ
มาจี้ที่เอวเราเนี่ยพี่อย่ายึกยัก

แต่ว่าเราจะเอาอะไรกินเราไม่มีทางอื่นที่เลือกได้
ก็อยากจะดีขึ้นแหละเราก็อยากจะดีขึ้นนั่นแหละ
แต่มันดีไม่ได้ไม่มีทางที่จะทำดีได้

นี่หัวอกแท็กซี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะเราได้คุยกับ

ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกค่ะว่า
ที่มีภรรยาของผู้เสียหาย ครับ
ล่อซื้อล่อตัวคนร้ายจนจับได้ค่ะ

เราไปคุยมาแต่ต้องขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางมะลิค่ะอายุห้าสิบปีเป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นภรรยาของคนขับแท็กซี่วัยเจ็ดสิบสามปีหนึ่ง
ในผู้เสียหายที่ถูกจี้ชิงทรัพย์ค่ะ
ก็เล่าว่าสามีถูกชิงทรัพย์ทุ่มหนึ่งห้ากุมภาพันธ์
ผู้ต้องหาให้สามีไปส่งในซอยที่มันใกล้กับตลาดถนอมมิตร

ไปถึงคนร้ายก็เอาอาวุธออกมา

พร้อมกับโทรศัพท์มือถือแล้วคนร้ายมันก็หนีไป
เช้าวันรุ่งขึ้นคือวันที่หกกุมภาพันธ์นะคะ

แล้วก็เรียกค่าไถ่เรียกค่าซิมมือถืออย่างที่เล่าไป

บอกว่าดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการหลอกล่อคนร้าย

มาถึงแล้วเนี่ยออกมาดิอยู่ตรงไหน

ไม่เข้าหรอกหนูออกมาเลย

ก็วิ่งออกมาตำรวจก็ชาร์จตัวเขาเลย

ก็ดีใจนะที่ช่วยเหลือสังคม
ป้าก็บอกเขาแล้วว่าอย่าทำอีกนะลูก
มันไม่ดีหาทำมาหากินเถอะขนาดลุงแก่ป่านี้

ตำรวจบอกว่าลักษณะแบบนี้มันคือข้อหาชิงทรัพย์นะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายหลายคนก็กี่คดีก็ว่ากันไป
ก็ฝากขังสารมีนบุรีไปแล้วเมื่อเช้านี้ค่ะ

ใช่ค่ะยังดีที่จับได้นะคะ